แต่ว่าพอมันมีน้ำป่าไหลหลากแบบนี้ครับคุณผู้ชมมันก็ยังมีปรากฏการณ์สวยๆให้ดูเหมือนกันค่ะ
ที่กวานพยาวครับคุณผู้ชมฮะน้ำสองสีน้ำจากสองลำน้ำมาบรรจบกันตรงนี้ครับ
นี่ครับในหลายพื้นที่ของจังหวัดพยาวมันก็มีพายุฝนตกลงมาเกิดน้ำป่าไหลหลากลงสู่ลำน้ำแม่ตำ
แล้วมันก็ไหลลงไปรวมกับลำน้ำแม่อิ่งครับมาบรรจบกลางกว้านพยาวเลย
สวยงามเลยนะแล้วดูยากด้วยคุณผู้ชมหาดูยากเพราะว่าปีนึงมีครั้งเดียวครับ
ไอ้การแบ่งครึ่งของสีน้ำก็คือฝั่งน้ำขุ่นเนี่ยนะฝั่งน้ำขุ่นเนี่ยมาจากน้ำแม่ต่ำครับ
ที่มันกัดซะดินโครนจนสีแดงขุ่นเลยส่วนที่น้ำใสน้ำใสมาจากไหนไม่ได้มาจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
น้ำใสมาจากน้ำแม่อิงนี่พอน้ำสองสายมาบรรจบกันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ
แต่คนในพื้นที่เนี่ยอาจจะคุ้นเคยอยู่บ้างแต่คนต่างถิ่นไปแล้วอาจจะแปลกตาอยู่เหมือนกันนะ
มาให้ดูครับ อ่าแต่เราเป็นคนต่างถิ่นเราก็มองว่ามันสวยนะ ค่ะ ใช่ฮะ ครับ